คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพ
หรือนายอิสริยะพัทรมานพนะคะคุณฮั่นเนี่ยไปแจ้งความที่สอนอหัวหมาก
คุณฮั่นบอกว่าก็มีการสดผ่านเพจเฟซบุ๊กในการขายของเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ครับแล้วอยู่ดีดีมีมิจฉาชีพโทรศัพท์เข้ามาอืม
ในบัญชีบริษัทอันนี้คุณจียอนนะคะ ใช่แฟนสาวคุณฮั่น
โทรเข้ามาเป็นเบอร์ของเบอร์ของบริษัท
พอพนักงานรับสายเขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทขนส่งอ้างว่าเป็นตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่
ครับ บอกว่าบริษัทของคุณฮั่นเนี่ยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งฟอกเงินหรือเปล่า
ขอตรวจสอบเส้นทางการเงินได้ไหม
โอนเงินมาหน่อยเดี๋ยวจะตรวจสอบให้
ปรากฏว่าพนักงานหลงเชื่อโอนเงินไปรวมแล้วแสนกว่าบาทอะ
แล้วมันมีทั้งบัญชีของบริษัท
บัญชีส่วนตัวของพนักงานที่เป็นเงินสำรองจ่าย ครับ
แสนกว่าบาทเนี่ยค่ะก็เลยไปแจ้งความว่าให้ตำรวจตรวจสอบให้หน่อยค่ะ
พนักงานที่บริษัทนะครับเป็นคนรับ

เกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็เริ่มถูกโน้มน้าวไปเรื่อยๆแล้วก็
ก็เลยฝากเตือนประชาชนนะคะว่าอย่าหลงเชื่อนะคะ
เพราะเวลาที่พนักงานในบริษัทของคุณท่านโอนเงินไปแล้วเนี่ยนะติดต่อไม่ได้อีกเลย
หาย หายวาบไปเลยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ